แม่ค้าหมี่กรอบคนนี้เด็ดจริง

เอื้องแองอะ โอโออาแอโออา

อวย

เออเออไอ้อ้ายอี

อู่ไออัวอาบ ตรงนี้นะก็คือ ไม่ต้องห่วง ผมแต่ผมเนี่ย กับเจ้าหน้าที่ท่านอื่นเนี่ยนะที่ ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆผมเนี่ยหรือรุ่นพี่ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวจะรวบรวมเงินกันที่จะไปช่วยเหลือคุณนะ อ่า อ่า

คือ คอเซนเตอร์สงสารเลย

บางทีคนไปทำคอร์เซ็นเตอร์อาจจะไม่ได้อยากไปทำแต่โดนบังคับไป

อมอีชีวิตหน้าองค์งานเหลือเกินอรัชพร
คือเขาบอกเดี๋ยวผมเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานตรงนี้กับเพื่อนอะ

งงว่าตกลงยังไงใครหลอกใครกันแน่
นี่คือคุณพลอยหมี่กรอบนะคะเธอเป็นแม่ค้า
หมี่กรอบตลาดสี่มุมเมือง
เธอใช้มุกลิ้นไก่สั้นหลอกแก๊งคอลเซนเตอร์จนเสียทรง
ได้คุยกับเจ้าของโพสต์บอกว่าคือปกติก็มีแก๊งคอลเซนเตอร์
โทรมาแบบนี้เป็นประจำมาแหละ วันนั้นก็เหมือนกัน ครับ
เธอเลยบอกอะซะหน่อยสิลองเอาคืนซะหน่อย
แกล้งพูดไม่ชัดดูอยากรู้ว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง
ไม่คิดเหมือนกันว่า เขาจะแบบคดีพลิกอะ
คิดว่าคือถ้าพูดแบบธรรมดาอย่างเงี้ย

พี่ก็เลยลองพูดแบบว่าไหนลองพูดแบบว่าถ้าเราไม่สบายซิ
เขายังอยากจะหลอกเอาเงินเราอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
พูดว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ตัดโทรศัพท์เพราะเขาขู่ว่าเขาจะตัดโทรศัพท์
เราก็เลยเหมือนประมาณว่าไม่อยากให้
ไม่อยากให้เขาตัดโทรศัพท์เหมือนเรากลัวในสิ่งที่เขาพูดจริงๆอะ

เหมือนกับว่าเขาโดนหลอกมั่งเนี่ยแล้วเขาว่าจะรู้สึกยังไง
ทีนี้หลายคนก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วคอลเซนเตอร์โอนเงินมาช่วยเหลืออมอีหรือเปล่า
เห็นบอกจะรวบรวมเงินกันโอนมาช่วยเลยเหรอ

อมอีบอกว่าไม่ได้เงิน

เพราะอมอีไม่ได้ส่งเลขบัญชีไปให้
ก็เขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าส่งไป

คือเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินจากคอร์เซ็นเตอร์ไงคะ
คือถ้าส่งไปเท่ากับกลายเป็นหลอกลวงไปอีกทอดหนึ่งถูกไหม
กะว่าลองแกล้งดูไม่คิดว่าเขาจะสงสารขึ้นมา

คดีพลิกโอนเงินมาให้ค่ะ

กลายเป็นว่าโดนเหยื่อหลอกจนใจอ่อนซะเองแถมเสียง
สั่นเคลือด้วยความสงสารด้วยนะคะก็หลายคนก็เข้ามาอาจจะ มองคอลเซนเตอร์ในแง่ดีขึ้นนิด
นึงไหมว่าเออเขาก็คงไม่ได้อยากจะไปทำงานหลอกคนหรอกเขาคงโดนบังคับมาจริงเพราะเขาก็ยังมีหัวใจที่จะสงสารคนอื่นอยู่ คือหลายคนก็ ตกกระไดพลอยโจร
ไปถึงจุดที่เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
กว่าจะหาเงินพอแล้วกลับมาเมืองไทยได้ประมาณอย่างนั้น